ตำรวจพระนครศรีอยุธยานะฮะบุกไปรวบอบังอบังแสบแอบบอกลูกหนี้
ลูกหนี้เชิญมาจ่ายเงินเชิญมาจ่ายดอกฮะที่โรงแรมม่านรูด
เหมือนคิดมิดีมิร้ายเกิดขึ้นฮะและสาวคนนี้ก็ตกใจ
สาวอายุสิบห้าเองฮะสาวอายุสิบห้าโดนหลอกมาที่ห้องเบอร์สิบ
โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งที่ตำบลไผ่ลิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจมาเคาะป๊อกเคาะเรียกมีใครอยู่ไหมไม่มี
อ้าวเฮ้ยใครตะโกนบังตะโกนเอง
บางพีอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวอินเดียฮะ

แต่ในห้องน้ำเนี่ยมีสาววัยสิบห้าเขาไปแอบอยู่
เพราะเรื่องของเรื่องเนี่ยถูกหลอกมาที่นี่ฮะมาจ่ายดอก
ไปมาเนี่ยเนื้อตัวสั่นเทา
พาไปที่โรงพักไปสอบกันหน่อย

บางพีปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรน้อง
แต่น้องบอกว่าพอมาถึงเนี่ยยังไม่ทันได้ควักเงินจ่ายกันเลยฮะ
บางทีพุ่งไปที่ประตูแล้วจากนั้นพุ่งมาหาหนู

ขอไปเข้าห้องน้ำไอ้ตอนเข้าห้องน้ำเนี่ย
แชทไปบอกป้าป้างานงอก
ทำไมอะไอ้บางพีมันจะปั้มหนู จะ

คราวนี้ป้าเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่

สุดท้ายบางพียอมเปิดประตูมานะครับ

ไม่ได้หลอกไม่ได้แตะไม่ได้ต้องไม่ได้จับไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ตำรวจบอกเข้ามาถึงขนาดนี้แล้ว
นี่คือม่านรูดมันใช่ที่จ่ายเงินเหรอ?
ไม่ใช่อะนี่คือม่านรูดดังนั้นตำรวจแจ้งไว้ก่อนเลยฮะ
ตั้งข้อหาอาณาจารย์กักขังหน่วงเหนียว
ป้าของน้องบอกเอาแล้วทำไมป้าไม่ไปจ่ายเงินเองอะ
ป้าบอกป้ากำลังท้องก็เลยให้น้องไปช่วย
จ่ายเงินลำบากก็เลยฝากหลานหลานก็ไป
โดยปกติจ่ายที่บ้านนะโดยปกติจ่ายที่บ้าน
แต่งานนี้ไม่รู้เลยมารู้ทีหลังว่า
บางทีนัดหลานไปจ่ายเงินที่ม่านรูด
ดังนั้นรีบพอตกพอหลานแชทมาบอกเนี่ยตกใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ

ปีไม่เคยมีปัญหาแบบนี้เลยไม่รู้อีท่าไหน

ดังนั้นเนี่ยกะรวบหัวรวบหางเลยหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายจับตัวดำเนินคดีตามกฎหมายครับ